เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะบอกว่ามีข้อมูลของลูกค้าใหม่
ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับบัตรประจำตัวประชาชน

เวลาเราจะต้องเอาไปยืนยันตัวเวลาเปิดซิมใหม่
คือข้อมูลส่วนบุคคลแล้วเขาก็กลัวเรื่องของความมั่นคง

แต่ทีนี้สังคมออนไลน์เขาบอกไม่เชื่อ
สื่อสังคมออนไลน์แสดงความคิดเห็น
กรณีปล่อยให้ข้อมูลลูกค้าที่เปิดซิมมือถือใหม่

โดยส่วนใหญ่ในโลกโซเชียลเขาบอกไม่เชื่อว่าถูกแฮ็ก

จากที่ผ่านมามีความพยายามแจ้งเตือน
เพราะเท่ากับว่าระบบความปลอดภัยมีมาตรฐานต่ำโดนแฮ็กได้ง่าย
จนไปถึงบอกให้ยกเลิกการใช้บริการไปเลยค่ะ
และจากเรื่องนี้นะคะจากข่าวที่ออกมา
นายถากรตันทศิษย์เลขาธิการกศธชเปิดเผยว่า
เข้ามาชี้แจงข้อที่จริงกรณีข้อมูลลูกค้ารั่วไหล
วันนี้นะคะในช่วงเวลาเก้านาฬิกา
เรื่องนี้ตามพรบองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่
และกำกับการประกอบกิจการกระจายเสียง
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมพศ สองพันห้าร้อย
ได้กำหนดไว้ว่าผู้กระทำผิดมีโทษตามกฎหมาย
หากผู้ประกอบการมีส่วนในความผิด
จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายและพักใช้เพิกถอนใบอนุญาต
โดยกศธชเป็นผู้เสียหายตามกฎหมายด้วยค่ะ
ให้ข้อมูลก่อนว่าข้อที่จริงนี่เป็นอย่างไร
ซึ่งสำนักงานกศธชก็จะขอตรวจสอบข้อที่จริงเรื่องนี้ให้แน่นอน
ก่อนที่จะดำเนินการต่อไปด้วยนะคะ
ก่อนหน้านี้สำนักงานบริหารธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์
ส่งผลให้ข้อมูลซึ่งเป็นบัตรประชาชนของลูกค้าจำนวน สี่หมื่นหกพัน ราย
รั่วไหลสู่ระบบสาธารณะตั้งแต่ปี สองพัน

เป็นไฟล์ภาพของสำเนาบัตรประชาชน
เนาใบขับขี่และสำเนาพาสปอร์ตของผู้ใช้บริการ

นอกจากเข้าถึงเข้าไปดูได้แล้ว
ถึงขั้นดาวน์โหลดข้อมูลดังกล่าวออกมาได้เลยนะคะ
แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าตอนในช่วงของที่เกิดเหตุการณ์ขึ้น

เขาก็จะสงสัยเอ๊ะทำไมเราถึงดูข้อมูลของอื่นได้
แต่บางคนดาวน์โหลดด้วยสิคะทำยังไง
อันนี้น่ากลัวเขาบอกมองไปถึงความมั่นคงแล้วนะ
ก็รอวันนี้นะฮะเดี๋ยวเก้าโมงเช้า
จะเข้าชี้แจงกับกศธชแล้วนะครับ